เปรี้ยงไม่แพ้กันนะคะก้าวสุภัสราคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ตัดสินใจแล้วนะคะจะหลดปากกาเซ็นสัญญาเข้าช่องสาม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่ามีละครเจาะคิวให้เล่นแบบอย่างต่อเนื่องเลย
แต่ก็ไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะโอ้ยโดนเมาส์นะคะ
ก็วิถีซุปตาเนาะขอเมาส์หน่อยละกันนะคะ
โดนเมาส์แรงแบบนี้เจ้าตัวรู้สึกยังไงไหนถามหน่อยสิจ๊ะ
ไม่นะคะหนูมองว่าทางผู้ใหญ่ทั้งช่องเนี่ย
เขาให้งานหนูต่อกันมาก
พอละครช่องอะค่ะใช้เวลาถ่ายยาวมาก
แล้วเวลา on เนี่ยเขา on แป๊บเดียวพออีกเรื่องนึงเนี่ยมันถ่ายพีเรียดที่ยาวขึ้นเนี่ยมันก็เลยแบบมันก็เลยกระเถิบกระเถิบไปอีกคือถ้าอยากจะให้เห็นหน้าตลอด

ซึ่งณตอนที่หนูแสดงเล่นเรื่องคมแฝกอะเนาะ

มันก็ไม่สามารถที่จะรับสองเรื่องในแบบอาทิตย์หนึ่งได้
ผู้ใหญ่ก็ถามมาอยู่ว่าเออสองเรื่องไหวไหม
อย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าได้ค่ะลองดูละกัน
พอเราเรียนจบด้วยแหละเราสามารถรับได้มากขึ้นเลย
ทำงานที่เป็นนักแสดงมันก็จะต้องมีช่วงที่เราบูม
หรือว่าช่วงที่เราแบบกลาง
หรือว่าช่วงที่เราอาจจะแบบหายหน้าหายตาไปบ้างอะไรอย่างนี้
ว่ามันเป็นช่วงชีวิตของแต่ละคนมากกว่า
มันไม่มีใครแบบบูมตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะ

เดี๋ยวต่อจากนี้น่าจะเห็นผลงานละครเธออย่างต่อเนื่องมากขึ้นแล้วกันนะคะ ใช่ค่ะ